มีรถคันหนึ่งค่ะเป็นรถทัวร์ด้วยนะคะ
ครับคนขับอะเมาเมาแล้วก็ไล่ชนรถคันอื่นไปเรื่อยรถจักรยานยนต์รถแท็กซี่คือชนเข้าไปอย่างเงี้ย
จนสุดท้ายไปสกัดจับเอาไว้ได้พอจับได้นะ
ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเขาทำยังไงกับคนขับแล้วเมาคนนี้เนี่ยนะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
นี่รถทัวร์น่าจะเมานะฮะไล่ชนคนชนแท็กซี่ชนมอเตอร์ไซค์ที่ตลาดบางกะปิ

ขับรถทัวร์นะครับ พี่ดื่มเหล้ามาหรือเปล่าครับ มาบ้างไหม ไม่ได้ดื่มใช่ไหมแล้วพี่ไปชนคน เมายัง
เขาเนี่ยขาหักแล้วขาขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมอไซค์เมื่อกี้เนี่ย
ขับรถแบบนี้
นี่ไงพอสกัดจับเอาไว้ได้
โอ้โหโดนรุมสกรรมอย่างนี้เลยนะคะ
เพราะว่าขับรถทัวร์รถใหญ่แล้วก็ไปไล่ชนเข้าไปเรื่อย
แล้วเขาก็ถามว่าพี่เมาหรือเปล่าบอกว่าไม่เมาครับ
แต่คนที่ถามบอกว่ากลิ่นออกมาจากปากจากลมหายใจเนี่ยนะ

ตีสามสิบห้ามกราคมค่ะ

เขาระบุพิกัดจุดเกิดเหตุเอาไว้นะคะ
ว่าอยู่แถวหน้าตลาดบางกะปิค่ะ
ชาวบ้านมาช่วยกันจับคนขับรถทัวร์
ที่เมาแล้วก็ขับไปชนรถแท็กซี่ชนรถจักรยานยนต์
ชนรถชาวบ้านหลายคัน
มีคนได้รับบาดเจ็บขาหักไปคนหนึ่งด้วยนะคะ

เนี่ยค่ะแล้วก็เลยถูกสกัดจับเอาไว้

พอถามว่าเมาหรือเปล่าบอกว่าไม่เมาแต่กลิ่น
โอ้โหคลุ้งออกมาเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดี

เจ้าของบริษัทรถทัวร์ออกแถลงการออกมาชี้แจง

คนขับเอารถของบริษัทออกมาใช้นอกเวลาทำงาน

เอามาใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตแต่ไม่มีใครเห็น

แล้วคนขับก็เมาด้วยเมาหนักค่ะ
ทางบริษัทก็เลยบอกว่าขออภัย
ยินดีชดใช้เยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

มีคำสั่งปลดออกจากบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ต้องไปรับโทษทางกฎหมายเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ขับรถทัวร์แอบเอารถทัวร์ขับออกไปกินเหล้า